ช่วงสิ้นปีหลายท่านก็ไปเที่ยวกันไปพักผ่อนกันนะคะ
ก็มีภาพที่เห็นแล้วไม่สบายใจหลายคนบอกโอ้โหมันมันเห็นแล้วมันไม่สามารถที่จะเที่ยวต่อได้
ที่บางแสนทะเลบางแสนค่ะเขาบอกว่าเด็กกำลังเล่นน้ำทะเลอยู่
มีคุณป้าท่านหนึ่งเอาถังขยะไปล้างในนั้นค่ะไปล้างในทะเลจุดที่เด็กเล่นน้ำทะเลกันอยู่อะค่ะ

ถ้าเรา
น้ำอยู่ตรงนั้นแล้วมีคนมาล้างถังขยะ
แล้วเราทำไงดีคุณนัทพงศ์

มันก็อีหลักอีเหลือนะ ถ้า
ถ้าจะเป็นคนรักสะอาดแต่ก็ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ

โอ้โหคือถังขยะอย่างนี้มันใส่ทุกอย่างทุกอย่างอะ สาธารณะมีอะไรก็ใส่ลงไป ถังขยะสาธารณะ
นะคะแล้วตรงนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเขาไปเล่นน้ำกันไงเด็กก็จะไปเล่นน้ำกันเนี่ยหนูน้อยสองคนก็ยังเล่นน้ำกันอยู่เลยป่อมแปม ถังขยะล้างอยู่ตรงนั้นนะคะ
คนเห็นเป็นนักท่องเที่ยวก็เลยทนไม่ไหวถ่ายคลิปแล้วเดินไปตักเตือนนะคะ
แล้วก็เล่าเรื่องราวนี้บนโลกโซเชียลค่ะไปฟังช่วงที่เธอไปคุยกับคุณป้าท่านนี้หน่อยค่ะ
แต่จริงยังไม่ควรที่จะมาล้างตอนที่มีคนอยู่เล่นไงคะ
เพราะคนเขามองมาทางนู้นไง ไม่ก็คือแบบ
ก็ต้องน่าจะอาจจะตักแล้วก็ไปเทแถวนู้นไง
มันภาพลักษณ์ไงป้าคือป้าเอาถังขยะลงไปล้างมัน
คอยเขาไม่รู้ไง ถ้าถ้าถ้าเราไม่มาถาม คือ มันไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร เอาน้ำมานี่เอาถังมานี่
แต่ว่าเขาถ่ายคลิปกันเยอะเลยตรงนั้นน่ะหนูก็มาบอกด้วยความหวังดี

เข้าใจใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นการท่องเที่ยว

ป้าจะบอกว่าป้าเอาถุงดำใส่ไปมันก็ไม่ใช่ไง

ผู้หญิงท่านนี้กับคุณป้าที่ไปล้างถังขยะ
ป้าก็ดูมีเหตุผลนะแต่เป็นเหตุผลของป้าคนเดียวใช่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยว

มือนกันเขาบอกว่าเขามาจากกรุงเทพเขาเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกไม่ดีเลยอะเห็นถังขยะไปล้างที่ทะเลมันเหมือนเอาเชื้อโรคไปลงทะเลขณะที่คนกำลังเล่นน้ำกันอย่างมีความสุขอะ นะคะคนก็เอาถังขยะไปล้างแบบนี้อันนี้ไม่ควรทำเลยนะคะเรื่องนี้ รู้ไปถึงนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขคุณณรงค์ชัยคุณปลื้มนะ คะตอนนี้ก็สั่งการให้ผู้อำนฮะ ครับวยการสิ่งแวดล้อมไปตรวจสอบ
และว่ากล่าวตักเตือนแล้วย้ำเตือนไปถึงผู้ค้ารายอื่นๆด้วย
อย่าทำแบบนี้มันเป็นการเสียภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยว
ตอนนี้นะคะต้องบอกว่า

เพราะว่าผู้ค้าทั้งหมดรับทราบและพร้อมปฏิบัติตามแล้ว

ถ้าเกิดมีใครทำอีกก็ถือว่าผิดแล้วนะคะ
ขณะที่แม่ค้าท่านที่เอาถังขยะไปล้าง
บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการที่ทำ